แต่อยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนค่ะ

ติดตามจากคุณเขี้ยววิมลวรรณธรรมภักดีเลยค่ะ และวันนี้ชาวเน็ตอยู่ตรงนี้เหมือน การชุมนุมของกลุ่มภาคประชาชนยังคงสลับสับเปลี่ยนแกนนำขึ้นปลาใสเรียกร้องให้มวลชนนั้นออก มาร่วม การชุมนุม ขณะเดียวกันก็ยังมีการปลุกกระแส การ ชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยบอ กว่า เป็นการต่อสู้ของคน รุ่นใหม่ ที่จะล้มไดโนเสาร์ ได้ขณะเดียวกัน โซเชียล มีเดีย เปลี่ยนแปลง โลก ไปอย่าง คาด ไม่ถึง แต่ โซเชียลมีเดียอย่างเดียวไม่ พอ เราต้อง ทำ ไปด้วยกัน เราต้อง สู้ไปด้วยกัน เพื่อให้ เขาเห็นว่า
เรื่องของการจราจรล่าสุดนั้นนะคะคุณผู้ชมได้มีการปิดถนนราชดำเนินจากบริเวณแยกคอกบัวมุ่งหน้า
มาที่อนุสวรีประชาธิปไตยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย
ที่กลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยและกลุ่มเครือข่าย
แรงงานเพื่อสิทธิของประชาชน
ได้จัดกิจกรรมร่วมกันใส่ชุดดำ
เพื่อไว้อาลัยแก่ประชาธิปไตยและชาปนกิจสว.
ซึ่งก็นำโดยนายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์

ที่มีการติดตั้งเครื่องเสียงแล้วก็เวที
บนอนุสวรีประชาธิปไตยฝั่งตะวันตกนะคะ
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็คือการร่วมชาปนกิจสว.
และสารรัฐธรรมนูลผู้ไม่เคารพเจตจำนงของประชาชนร่วมกัน
อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็มีทั้งกระดาษและดอกไม้จันทร์

ยอยเดินทางเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันเราก็เห็นว่ามีทั้งเสื้อสีส้ม
และเสื้อสีแดงเข้าร่วมการชุมนุมด้วยนะคะ
บอกว่าการชุมนุมในวันนี้
ได้มีการแจ้งตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ
กับทางตำรวจสนชนะสงครามถูกต้องตามกฎหมายโดยขอ
โดยมีการขอชุมนุมตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
จนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
มุ่งเน้นเรื่องของการปราศัยโจมตี
เนื้อหาไม่เห็นด้วยกับการโหวตลงมตินายกรัฐมนตรีของวุฒิสภา
ที่สวนทางกับคะแนนเสียงของประชาชน
ซึ่งมองว่าเป็นการไม่เคารพเสียงของประชาชน
แล้วก็เป็นการบ่อนทำลายประชาธิปไตย

ที่ไม่เห็นด้วยกับวุฒิสภาและสารรัฐธรรมนูญนะคะ

นายพระฤทธวัชรสินหรือว่าไอติม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีราย
ชื่อสังกัดพักการเมืองพักเก้าไกลนะคะ
ก็เดินทางมาที่อนุสวรีประชาธิปไตย

วันนี้หลักก็ถือว่ามาสังเกตการณ์
ส่วนตัวคิดว่าสาเหตุของการรวมตัวกันของประชาชนในวันนี้
เป็นปฏิกิริยาต่อผลการลงมติของรัฐสภา

เรียกร้องให้สมาชิกวุฒิสภา
โหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล

มั่นที่คุณได้มอบให้กับ
ว่าอย่างการลงมติ

สิ่งที่เราเรียกร้องคือการเคารพเสียงของประชาชนทุกคน
ผมย้ำคำนี้ว่าเป็นการขอให้โหวตให้กับคุณพิธา

แค่เคารพเสียงของประชาชนที่เลือกคุณพิธาอย่างเดียว หรือว่าหรือว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นการเรียกร้องให้เคารพเสียงของประชาชนที่โหวตแปดพรรคเท่านั้น แต่เราเรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภานั้นเคารพเสียงของ
ชาชนทุกคนที่ที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้ง จากนั้นค่ะนายอานนท์นำพาแกนนำอีกคนขึ้นเวทีปรา
ศัยโดยบอกว่าวันนี้เป็นการต่อสู้ครั้งใหม่ที่จะทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์แต่เชื่อว่ากลุ่มคนที่กำลังสูญพันธุ์
ขัดขวางวงการการต่อสู้ในครั้งนี้
ดังนั้นจึงขอให้ออกมาร่วมกันต่อสู้ในครั้งนี้ให้มากขึ้น
เพราะพระพวกเหล่านี้กลัวคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาในสภา
แล้วไปเปลี่ยนแปลงกฎหมายระเบียบต่างๆค่ะ
พร้อมกับฝากไปถึงพักเพื่อไทยในฐานะพักร่วมรัฐบาลด้วยนะคะว่า
ให้ตั้งมั่นอย่าทรยศประชาชนหากจะต้องการพลิกขั้วไปจับมือกับพรรคอื่นที่ต่างจากขั้วเดิมค่ะ
ไปดูเรื่องของการจราจรกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้น่าจะมีหลายคนที่ได้รับผลกระทบจากการจราจร
ซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจนครบานมีการหลีกเลี่ยงพื้น
แจ้งให้เลี่ยงพื้นที่การชุมนุมนะคะ
ซึ่งอาจจะมีการจราจรหนาแน่นนั่นก็คือบริเวณถนนราชดำเนินกลางถนนดินสอ
รวมไปถึงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
แล้วก็ล่าสุดนั้นได้มีการปิดเส้นทางการจราจรแล้วนะคะ
ในส่วนของถนนราชดำเนินที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
คุณผู้ชมคะสำหรับไฮไลท์สำคัญของวันนี้นะคะ
ก็คือเรื่องของการที่จะมีการชาปนกิจสว
รวมไปถึงสารรัฐธรรมนูลตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ที่ทำให้การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนชื่อพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ไม่ได้มีการกดเกิดขึ้นหรือว่าการปิดสวิตช์นายพิธา
จะมีการชาปนกิจในเวลาประมาณสี่ทุ่มของคืนนี้
หลังจากที่ชาปนกิจทั้งสองส่วนแล้ว
ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าจะมีการปิดเวทีปลาใส
แล้วก็เปิดการจราจรให้กับประชาชนในทันที
ซึ่งมีความคืบหน้าก็จะรายงานเข้าไปให้ทราบในทันทีค่ะ

จริงคุณเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ตรงอนุสวรีประชาธิปไตยมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะคะ
เพราะว่ามวลชนเขาก็เริ่มทยอยไปรวมตัวกันตั้งแต่บ่าย
ตั้งแต่รู้สึกว่าจะเป็นก่อนที่จะมีคำสั่งตุลาการสารรัฐธรรมนูลด้วยนะคะ